กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมขอเชิญชวนประชาชน
ร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี ถวายเป็นพระราชกุศลเสริมสิริมงคลทั่วไทย
ส่งท้ายปีเก่าวิถีไทย ต้อนรับปีใหม่วิถีธรรม
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร หรือวัดใกล้บ้านทั่วประเทศ
และสวดมนต์ข้ามปีภาวนาทั่วโลกเพื่อสันติภาพ
สวดมนต์ข้ามปีไปกับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง วันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ยี่สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป